ทีนี้พาไปดูที่สุราชหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือชาวบ้านที่เกาะแตนเขาแจ้งเจ้าหน้าที่
บอกว่ามีถุงอะไรก็ไม่รู้ลอยมามาเกยตื้นเหมือนกับถุงขนม
ถุงแล้วมีชาวบ้านเนี่ยที่เขาเอาของที่อยู่ในถุงนี้ไปฝังดิน
ปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ในถุงเนี่ยมันคือยาไอซ์คุณผู้ชม
แต่ต้องตามหาเจ้าของนะเอาตัวมารับผิดหน่อย
ถุงละหนึ่งกิโลอะทั้งหมดสิบเจ็ดกิโลแล้วเนี่ยดูลักษณะเห็นไหมคะ
มันมีรูปปลาแบบนี้ถุงสีเหลืองมันเหมือนถุงขนมเลยค่ะ
ซึ่งเป็นข้างในเป็นไอซ์ที่ถูกบรรจุอยู่ใส่ถุง
คล้ายกับถุงขนมเนี่ยนะคะแล้วก็ถูกซัดมามาเกยอยู่ที่ริมหาดเกาะแตน
หลังจากที่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ตำรวจเขาได้รับแจ้ง
จากเจ้าหน้าที่ที่อำเภอกเกาะสมุยนะบอกว่า
ชาวบ้านที่เขาอยู่ที่เกาะแตนที่ตำบลตลิ่งงามเนี่ยแจ้งมา
บอกว่าไปเจอถุงอะไรไม่รู้เหมือนกับห่อใส่ขนมเลย

ทีนี้ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

ก็รู้ว่ามีชาวบ้านที่เขาอยู่ที่เกาะแตนเนี่ย
เอาถุงนี้ทั้งสิบเจ็ดถุงขึ้นมาจากชายหาด
แล้วก็เอาไปฝังดินรวมกันไว้

ด้านหน้าด้านหลังถุงมันก็เป็นสีเหลือง
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละมีรูปปลาคู่
ข้างถุงทั้งซ้ายทั้งขวาก็มีสีแดง

แกะถุงออกมาดูเจ้าหน้าที่เขาก็ตกใจค่ะ
เพราะว่าข้างในมีไอซ์บรรจุอยู่
แล้วอยู่ในถุงซิลนะซิลแบบแน่นหนาเลย
แล้วบนถุงซิลก็มีภาษาจีนเขียนอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องยึดไอซ์ทั้งสิบเจ็ดถุง
ที่มีไอซ์อยู่ สิบเจ็ด กิโลนะ มูลค่าเนี่ยหลายล้าน
แล้วก็คุมตัวชาวบ้านคนที่เอาถุงไอซ์ไปฝังดิน

ก็ทราบมาว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม
ก็มีชาวบ้านที่อยู่ริมชายหาดในอำเภอชายา
ที่สุราธานีเนี่ยนะคะมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
บอกว่าเจอถุงไอซ์สาม ถุง ถูก คลื่นซัดมาเกยอยู่ที่ริมชายหาดนะครับ การเป็นสารเสพติดต่อไปนะครับ
ทีนี้พอตรวจสอบดูเนี่ยก็พบว่ารักษณะของถุง
ทั้งด้านนอกด้านในเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกับที่เจอที่เกาะแตนเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นยาเสพติด
ที่มาจากแหล่งเดียวกันคงจะลอยมาจากทะเล
อาจจะมีคนที่ลักลอบขนยาเสพติดแล้วก็ไปทิ้งลงทะเล
หรือว่าทิ้งในเรืออยู่ในเรือ
อาจจะเกิดเรืออับปางหรืออาจจะมาจากสาเหตุอื่น
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมีการสอบสวนต่อไปนะคะ